กระบะของชาวบ้านเนี่ยเขาก็จอดรอรอจะเลี้ยวอยู่กระบะมาข้างหลังค่ะ
ชนปึ้ง เสยท้ายเข้าไปคุณผู้ชมจนข้ามเลนอะ
ไอ้กระบะที่รอเลี้ยวเนี่ยข้ามเลนไปรถทัวร์มา เต็มเต็มฮะ โอ้โห
ไม่น่าไหม โอ้โห เบรกไม่ทันแล้วคุณผู้ชมฮะ
เนี่ย ดูจังหวะนี้นะ ชนแล้วนะชนแล้วข้ามไปแล้วใช่ไหม
ดอม นี่ข้ามไปแล้ว ฮะใช่ แล้วนู่นอะคือไอ้ที่หนักๆแรงๆน่าจะ

ตอนรถใหญ่มา เป็นวินาทีชาวบ้านเออวินาทีชีวิตของชาวบ้านห้าคนครับ เออ
ที่นั่งกระบะไปหาปลาแล้วก็จอดรอกลับรถเนี่ย
แล้วโดนชนท้ายเข้าไปจนข้ามเลนแล้วก็โดนรถทัวร์
พุ่งชนซ้ำเหตุการณ์นี้เสียชีวิตสองครับบาดเจ็บอีกสามราย

ตำรวจสภเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดก็รับแจ้งเหตุ
ตรงนี้คือถนนอรุณประเสริฐทางหลวง สองศูนย์สอง ครับ สายเกษตรวิสัยยโสธร
ก็พอตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยพบกระบะสี่ประตูอีซูซูดีแมคครับ
สีขาวพบรอยเฉียวชนด้านหน้านี่ตรงนี้ฮะโอ้ยู่มาเลยห่างไปไม่ไกล
เจอกระบะตอนครึ่ง ยี่ห้อโตโยต้าไมตี้เอ็กซ์สีเทา อันนี้โดนชนท้ายแล้วดูข้างหน้า
คุณผู้ชมฮะ ยุบถึงห้องโดยสาร ผู้เสียชีวิตสองคนพบอยู่ในรถนี่เลยครับ
คือนายคำสิงมังคลังอายุหกสิบสามปีคนนี้เป็นคนขับ
แล้วก็ผู้โดยสารอีกคนที่เสียชีวิตคือนางสำริดอายุเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหก ปี
แล้วก็มีคนที่โดยสารมาด้วยกับกระบะเนี่ยบาดเจ็บสามคนคือนางอุไร
นางอรไทยและนายทองดำครับ โอ้โหคุณผู้ชมทั้งหมดเนี่ย
กำลังจะไปงมหอยครับแล้วก็หาปลาในอำเภอกเกษตรวิสัย
ห่างกันอีกฝากถนนก็เจอรถโดยสารประจำทางครับแต่ว่าไม่มีผู้โดยสารนั่งมาด้วยครับ
ทะเบียนเนี่ยนครราชสีมา คันนี้เลย
ด้านหน้าก็มีรอยเฉียวชนไม่ได้เสียหายอะไรมากแต่ก็กระจกแตกไป
เบื้องต้นครับตำรวจตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วก็เชิญตัวคนขับกระบะคันสีขาวมาสอบปากคำ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
แล้วก็หวังว่าคนเจ็บสามคนจะไม่เป็นอะไรมากนะฮะ ค่ะ